กราบเรียน ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ
ตามที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ นายสุรเชษฐ์ ประวินวงศ์วุฒิ
จากพรรคก้าวไกล ได้อภิปรายประเด็น ในความรับผิดชอบของกระทรวงคมนาคม
ในหลายประเด็น ผมจึงขออนุญาตท่านประธาน
ได้อธิบายตอบข้อสงสัย ผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
การอภิปรายของท่านสุรเชษฐ์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน รัฐบาลที่แล้ว
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างไร
แต่อย่างไรก็แล้วแต่หลังจากนี้
เมื่อผมเข้าไปรับตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนั้น
จะต้องมีการศึกษาทบทวนมีอะไรที่ดีเราก็จะทำต่อ
และอะไรที่เป็นปัญหาก็ต้องมีการทบทวน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและพี่น้องประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับ นโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทาง
จะมีการดำเนินการต่อไป
และขอยืนยันว่า นโยบายนี้ จะมีการเริ่มทันทีครับ
เพื่อสร้างโอกาสความเท่าเทียมให้กับประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
แล้วแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อเจรจา กับ
ผู้ที่ได้รับสัมประธานทุกราย
ซึ่งการเจรจามันมีในหลายเรื่องที่จะต้องลงรายละเอียด
อาจจะต้องใช้เวลาประมาณหกเดือน
หลังจากนั้น นโยบาย ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทาง
ก็จะดำเนินการได้ทันทีครับ
ในส่วน ที่ ดำเนินการที่เป็นสัญญากับเอกชนที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นนั้น

แต่ในส่วนที่เป็นโครงการเส้นทางที่อยู่ในการเดินรถของรัฐ
ได้แก่โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง

รวมระยะทาง สี่สิบเอ็ด กิโลเมตร สิบสาม สถานี
ในราคาปัจจุบันอยู่ที่ สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท
และสายสีม่วงบางซื่อคลองบางไผ่
รวมระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สิบหก สถานี
ในราคาปัจจุบัน สิบสี่ถึงสี่สิบสอง บาท
ผมจะให้มีการปรับราคาเป็น ยี่สิบ บาทตลอดเส้นทางครับ
โดยในส่วนนี้ผมจะพยายามเร่งผลักดัน
ให้เริ่มใช้ได้ภายในสามเดือน

สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว

ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียจได้อภิปราย

โครงการนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานคร

จะต้องรอกรุงเทพมหานคร เป็นผู้ดำเนินการ
บนหลักการของความถูกต้อง

เนื่องจากผมเพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง
ผมจะขอตรวจสอบในรายละเอียด

มิติของประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
โดยผมขอรับรองว่า
จะดำเนินการด้วยความโปร่งใส

ได้มีการอภิปรายและแนะนำกับ
ให้กับกระทรวงคมนาคมนั้น
ในอดีตท่านก็เคยแนะนำเช่นนี้

และเท่าที่ทราบจาก

ของกระทรวงคมนาคมนั้น ทางกระทรวงคมนาคมได้มีการเชิญชวนท่านเข้าไปหารือ และรับข้อมูลที่ถูกต้อง แต่ได้รับทราบจากทางกระทรวงว่าท่านไม่เคยรับคำเชิญแต่อย่างใด
ครั้งนี้ ผมจะขอเรียนเชิญท่านเข้ามาหารือในรายละเอียดที่กระทรวง และอะไรที่เป็นประโยชน์ทางกระทรวงก็จะรับพิจารณาครับ ขอบพระคุณมากครับท่านประธาน

ข้อ สี่สิบเจ็ด ครับ ใช้สิทธิพาดพาดพิงสั้นๆครับ

ในสมัยรัฐบาลที่แล้วเคยชวนผมไป
ไม่เคยนะครับไม่เคยออกหนังสือเชิญชวนมา
เป็นทางการผมก็รออยู่นะครับ
และพร้อมเสมอนะครับที่จะมาหารือกับท่านเนี่ย
รวมถึง ยี่สิบ บาทตลอดสายจะมีปัญหา
ท่านอาจจะทำได้ในบางสายที่อยู่ในความควบคุมของรัฐ
แต่คำถามหลักก็คือสายของเอกชน
ไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียวสายสีส้มที่ผมยกตัวอย่าง
แต่ไม่เป็นไรครับเอาเป็นว่ารับปากกันตรงนี้
ท่านเชิญมาแบบเป็นทางการส่งหนังสือมาด้วยนะครับ
อย่ามากล่าวหากันผมพร้อมเสมอครับ
ครับยุติได้นะครับท่านเชิญเข้ามาไม่ต้องโต้เถียงกันแล้วครับ
เพราะว่า ขอขอนิดหนึ่งครับคือจริงๆเรื่องนี้
ผมได้รับทราบจากทางข้าราชการกระทรวงให้ข้อมูลผมนะครับ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมขอขอเชิญท่านและจะทำหนังสือเป็นทางการ
เพื่อเชิญท่านไปที่กระทรวงครับ ขอบคุณครับ คือทั้งคู่
ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแค่เชิญไปที่กระทรวงเท่านั้นนะครับ
ก็จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็แก้ไขกันไป
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเชิญท่านแล้วว่าจะต้องไปนะครับ